เตือนภัยค่ะมีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่สภ.บางบัวทองนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้คือเขาถูกหลอกให้เรื่องของการลงทุนซื้อของอะไรแบบนี้แหละ
แล้วถูกหลอกให้โอนเงินไปเข้าบัญชีบัญชีหนึ่งเป็นหลักหมื่นนะที่เธอเสียหายอะค่ะ
พอเธอรู้ตัวว่าโดนหลอกเธอก็เลยไปตรวจสอบบัญชีปลายทางอะค่ะ
ว่าเธอโอนไปให้ใคร จนรู้ว่าเป็นใครเธอบอกว่าขอใช้ชื่อเป็นนางสาวเนยก็แล้วกัน ครับ
พอรู้ว่าบัญชีเป็นของนางสาวเนยไปถามนางสาวเนยว่าคุณมาหลอกฉันทำไมเนี่ย
นางเสาเนยบอกเปล่าฉันไม่ได้หลอกฉันก็ถูกหลอกให้เปิดบัญชีธนาคารเหมือนกัน
ถูกหลอกอีก เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้คนที่มาหลอกเนยอีกทีนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงคนนี้
งั้นเราไปหาผู้หญิงคนนี้ด้วยกันไหมล่ะ ผู้เสียหายนางสาวเนยและตำรวจไปพร้อมกันเลยนะคะพอไปแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้ ครับ

หนูโดนโกงเงินเนี่ยล่าสุดหนูโอนไปหมื่นนึงหลอกหนูว่าขายของ

พี่พี่บอกเลยว่าพี่ขายใคร
พี่ส่งให้หนูว่าพี่ขายให้ใคร

นี่นะคะผู้เสียหายคือนางสาววันนา
ก็ไปเจอนางเสาเนยที่เป็นเจ้าของบัญชีธนาคารปลายทางที่เธอถูกหลอกให้โอนเงินไป
นางสาวเนยเลยบอกว่าฉันเปล่าฉันไม่ได้หลอกฉันโดนหลอกมาอีกทีนึง
งั้นพาไปหาผู้หญิงคนที่มาหลอกฉันก็แล้วกันก็พาตำรวจไปด้วย
แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาปฏิเสธเขาก็ปฏิเสธ
ผู้เสียหายเลยบอกว่าก็เธอก็พยายามตรวจสอบว่าเลขบัญชีที่เธอโอนไปมันเป็นของใคร
รู้ว่าเป็นของนางสาวเนยแต่นางสาวเนยกลับปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เอาเงินของเธอไป
นางสาวเนยก็โดนหลอกเหมือนกันก็เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้เสียหายดูหน่อยนะคะ
เหมือนเขาก็โยนกันไปเป็นทอดแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกก็ปฏิเสธจนแบบว่ามานั่งคุยกับหนูแบบว่าให้หนูว่าใจเย็นนะ พี่สงสารเราพี่ให้ห้าพันเอาไหม
หนูก็บอกว่าหนูไม่เอาแล้วพี่มาให้หนูทำไมพี่สงสารเราไงอะไรอย่างเงี้ย
บอกอ้าวถ้าพี่ไม่ผิดพี่ไม่ต้องให้หนูหมื่นนึงเอาไหมไม่เอาแสนนึงเอาไหมไม่เอาค่ะ
ถ้าไม่ผิดจริงทำไมต้องให้หนูเยอะขนาดนั้นถูกไหมพี่เพราะความสงสารเหรออะไรประมาณเนี้ย
ใช่เพราะว่าอีกอีกหลายคนนะพี่ที่เป็นแบบนี้คือหนูไม่ได้ทำให้โลกสวยแต่คือมันเยอะอะกับการกับคนที่แบบว่ามันยังทำแบบนี้

ใช่จริงถ้าเกิดเรายอมอะแต่เขาก็บอกนะถ้าเกิดเขาให้หนูแสนนึงอะ
ให้หนูอะจบคดีนี้หนูบอกหนูไม่จบถ้าพี่บริสุทธิ์ใจจริง
พี่บอกหนูสิว่าพี่ไปเปิดให้ใครพี่ไปขายให้ใคร
แต่ถ้าพี่ไม่รับถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่ซัดทอดคนนั้นพี่ก็ต้องรับจบเองแต่หนูไม่ยอมความ
คือผู้เสียหายบอกว่าหลังจากคลิปที่โวยวายกันเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ก็นำตัวไปที่สพบางบัวทองกันทั้งหมดแล้วก็ไปคุยกันที่โรงพัก
ผู้หญิงที่เขาปฏิเสธกลายเป็นว่าเดี๋ยวพี่จ่ายเงินให้เอาไหม
จากการเสนอหลักพันหลักหมื่นหลักแสนให้มันจบเรื่อง
แต่ผู้เสียหายบอกอ้าวถ้าพี่ไม่ผิดจริงจะมาเสนอเงินให้หนูทำไม
หนูไม่ยอมหนูก็ต้องดำเนินการทางคดีให้ถึงที่สุด
เพราะกลัวว่าจะมีผู้เสียหายคนอื่นอีก
ผู้เสียหายบอกว่าวิธีการที่เขามาหลอกมันเป็นแบบนี้นะคะ
โทรติดต่อเข้ามาบอกเป็นตัวแทนบริษัทขายสินค้า
ชวนให้ซื้อสินค้าในราคาของร้านแล้วแยกเป็นแต่ละบิน
แล้วจะได้ค่าคอมมิชชั่นต่อสินค้าหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นคือหนึ่งบิน
แต่เขาบอกว่ามันจะมีวิธีการอะไรหลอกของเขาหลายอย่าง
เช่น สินค้า หนึ่งพัน ซื้อ ห้า บิล ได้ค่าคอมมิชชั่น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หกร้อย บาท
ช่วงแรกเธอหลงเชื่อมีค่าคอมมิชชั่นโอนเข้ามาในบัญชีของเธอจริง
แต่หลังจากนั้นมันไม่มี สูญเงินไปเป็นหมื่น
ก็ทักไปถามก็ไม่มีคำตอบเธอก็ต้องตามหาคนที่มาหลอกเธอด้วยตัวเอง
ทีมข่าวก็เลยคุยกับนางเสาเนยที่ผู้เสียหายบอก
ไปตรวจสอบบัญชีปลายทางที่โอนเงินไปมันเป็นของนางสาวเนยนะคะ
นางเสาเนยบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องเลยนะไม่มีส่วนรู้เห็นเลย
เธอเพิ่งมารู้ว่าถูกแม่ของเพื่อนสนิท ชวนให้เอาชื่อไปเปิดบัญชีธนาคาร
เพื่อเอาไปขายของออนไลน์เธอก็ตกลงเปิดบัญชีธนาคารให้ครั้งเดียวนะได้พันหนึ่ง นั่นไง
แม่ของเพื่อนสนิทก็โอนเงินมาให้บอกอะเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว
เธอก็ยอมรับว่ารู้เท่าไม่ถึงการจริงก็เลยยอมยอมไปเปิดบัญชีให้
กับเงินหนึ่งพัน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่เปิดบัญชีเขาจะเอาไปทำอะไรอะค่ะ โอ้โห
สุดท้ายเนี่ยไปร่วมขบวนการมิจฉาชีพกับเขาด้วยกลายเป็นว่าเธอโดนขู่ด้วยนะ
ถ้าเอาเรื่องไปเปิดเผยเนี่ยเธอโดนขู่ด้วย
อะไรเนี่ยเขาโอนเงินมาให้หนู เขาโอนมาให้หนูหนึ่งพันบาทเขาก็บอกว่ามึงอยากเดือดร้อนเหรอ มึงอยากมีปัญหาเหรอ อืม
อยากโดนจับเหรออะไรอย่างเงี้ย เออแล้วหนูแล้วมีช่วงหนึ่งที่ว่าหนูโทรคุยกับผู้เสียหาย
คือผู้เสียหายบอกพี่มิ้งก็ได้ให้มันตายใจพี่มิ้งก็ได้ให้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเขาแบบรู้ว่าแบบ
เรื่องมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหนูก็แกล้งพิมพ์ไปว่าหนูจะหนี
หนีไปอยู่ต่างจังหวัดนะหนูจะไม่อยู่แล้วหนูอยู่ไม่ได้หนูมีปัญหา
เขาก็พูดเหมือนยื่นข้อเสนอมาว่าเดี๋ยวโอนตังไปให้ อืม สองหมื่น อืม
แล้ว หลบไปซะจบไปซะปัญหาทุกอย่างอย่าให้ซักถึงเขา โอ้โหการรับจ้างเปิดบัญชีธนาคาร
ถือเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะครับนางสาวเนยเลยโดนแจ้งข้อหาไปด้วยนะคะ
คือผู้เสียหายพานางเสาเนยไปคุยกับตำรวจที่โรงพักตำรวจบอกว่านางเสาเนยก็ผิดด้วย
แต่ถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนหลอกให้โอนเงินแล้วเดี๋ยวจะขยายผลไปถึงต้นต่อกันอีกที
ต้องระวังนะฮะถูกหลอกให้เปิดบัญชีนี้ส่วนหนึ่ง
แต่ถ้าไปรับจ้างเขาเปิดบัญชีเนี่ยอันนี้ยุ่งนะฮะ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ ค่ะ